คุณผู้ชมฮะมาติดตามช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในบ้านเรา
ซึ่งจริงแล้วทางผู้ช่วยสอบคอแถลงออกมาแล้วนะ

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สองรายมาจากต่างประเทศ
เท่ากับว่าไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
มาถึงวันนี้คือ สี่สิบสี่ วันแล้ว
แต่สถานการณ์ทั่วโลกยังรุนแรงอยู่
ซึ่งไทยมีสองโจทย์ที่ต้องบริหารจัดการให้ได้
นั่นคือการป้องกันโรคควบคู่ไปกับการฟื้นฟูเดินหน้าทางเศรษฐกิจ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอแจมเรื่องของชอนนิดหน่อย
ไฮไลท์สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องตาม
นะ นอกจากเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย

เรื่องให้รู้ว่าการบรับบริจาคแบบนี้
ต้องขออนุญาตจากทางราชการ
ใครที่คิดจะทำแบบนี้ต้องรู้
ว่าไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมารับบริจาคได้
ต้องไปขออนุญาตจากราชการ
อันที่สอง คดีความไปถึงไหน

ไอ้แค่ออกมาชี้แจงอย่างนั้นเนี่ย

ทีนี้บ้านเราเนี่ยพอเรื่องมันเงียบเงียบไป

แล้วคนก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกันไปถึงไหน

หนึ่ง รับบริจาคต้องขออนุญาตจากราชการ
สอง คดีความ จะต้องเดินหน้าต่อเนื่อง
ไม่ใช่เรื่องเงียบคดีความเงียบ

เกี่ยวกับเรื่องนายชอนคนนี้
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิด

โจทย์ยากของประเทศตอนนี้ก็คือว่า

การติดเชื้อรอบสองให้อยู่

ทำยังไงที่จะให้ธุรกิจ

อันนี้เป็นโจทย์สำคัญ

ประเทศไทยต้องตอบโจทย์ยาก

ในต่างประเทศมันสวนทางกัน

ที่ติดมาวันละไม่กี่รายเนี่ย

แปลว่าในเมืองไทยเนี่ย

เชื้อไม่มีแล้ว ฉะนั้นพอมีความรู้สึก

ข้อมูลอย่างนี้มันจะทำให้รู้สึกว่า

ในภาวะปกติได้หรือยัง

เอ๊ะ การกดควบคุม

ข้อมูลที่เราเจออยู่อย่างนี้

คิดไปถึงขนาด สบค กำ

โควิดให้คนกลัวเกินเหตุ

พอลองไปดูในสถานการณ์ต่างประเทศ

กับหกร้อยหกสิบราย

เฉพาะในอเมริกาวันเดียวเนี่ย

โดยเฉพาะการเข้มงวดกับชาวต่างชาติ
ที่จะเข้ามาประเทศไทยตอนนี้
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นใคร ต้องระมัดระวังด้วยกันทั้งนั้น
เขาเปรียบว่า เหมือนปลาในบ่อเนี่ย ปล่อยปลามีเชื้อโรคเข้าไปในบ่อตัวเดียว
ปลาทั้งบ่อมีโอกาสติดเชื้อหมด
ฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคนไทย
ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศ ไม่ว่าจะมีตำแหน่งสำคัญแค่ไหน
ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาเดียวกัน
วันนี้จึงมีประเด็นข่าวมาว่าที่ผบอเมริกัน
ผบทหารบกของอเมริกันเขาจะมาเมืองไทย
ก็เลยมีประเด็นว่า บิ๊กแดงอึดอัด
จัดแถลงเหตุไม่กักตัวผบ.มะกัน
ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ อภิรัชต์เดือดข่าวไม่กักตัว
แล้วท่านจะแถลงบ่ายวันนี้
แล้วเรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนถึงขั้นที่ว่า
ศรีสุวรรณจันยาจะไปร้องเอาผิดกับสบค.
ว่าร้ายมาตรฐานและทุจริตต่อหน้าที่
ฉะนั้นตัวเลขติดโควิดระบาดในต่างประเทศเนี่ย
ทำให้เราภาวะมันยังไม่พอ
เช้าวันนี้มีหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาให้สยองต่อไปอีก เดี๋ยวท่านดูข่าวนี้
หัวข่าวไทยรัฐบอกว่า องค์การอนามัยโลก
เร่งตรวจสอบโควิด ว่าติดต่อกันทางอากาศ
เหมือนที่นักวิทยาศาสตร์ สามสิบสอง ประเทศเรียกร้อง
หรือไม่ มหาวิทยาลัยดังออกฟอร์ดระบุว่า
มันจะแพร่ใกล้ไกลกว่าสิบเมตร
ประเด็นเรื่อง เรื่ององค์การอนามัยโลกเนี่ย
ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งก็คือว่า
มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์สองร้อยหกสิบเก้าคน
จาก สามสิบสอง ประเทศ
เขาส่งจดหมายเปิดผนึก เรียกร้องไปถึงองค์การอนามัยโลก

เรียกร้องให้ปรับยกระดับคำเตือน ภัยระบาดของโควิด
โดยเชื่อว่า เชื้อโควิด จะแพร่กระจายได้ทางอากาศ
โอ้ แตกต่างจากเชื้อโรคซาร์และโคโรนาไวรัสชนิดที่สอง
ซึ่งสามารถแพร่กระจายเชื้อจากละอองของ ของเหลวจากร่างกายผู้ติดป่วย
อาทิเช่นการไอหรือจามอีกทั้งมาตรการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล
จากที่เคยประเมินระยะปลอดภัยคือหนึ่งเมตร อาจจะต้องเพิ่มเป็นสองเมตร
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่มีรายงานตอนท้ายๆอย่างนี้ว่า
หลักฐานพิสูจน์ยืนยันเรื่องนี้ยังไม่พอ หมายถึงว่าที่บอกว่า
ติดต่อกันได้ทางอากาศทางการหายใจเนี่ย หลักฐานยังไม่พอ
แต่ว่าถ้าหลักฐานพอและเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่
ลองนึกดูสิครับว่า มันจะยุ่งยากแค่ไหน
ไอ้สิ่งที่เราวางกฎเกณฑ์กติกาต้องคิดกันใหม่หมด
ผมเอาสถานการณ์ในต่างประเทศ เอาข่าวองค์การอนามัยโลกมาให้ดู
เพื่อจะบอกว่า คนไทยเรา อย่าคำนึงแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราอย่างเดียว
เพราะถ้าเอาสถานการณ์ในบ้านเราเป็นตัวตั้ง
เราจะรู้สึกต่อต้าน การทำงานของสบค และมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นเยอะ
นักธุรกิจเขาก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไรจะเปิดให้ทำมาหากินได้เป็นปกติเสียที
ฉะนั้นถ้าได้ชำเลืองสถานการณ์ในต่างประเทศ
แล้วก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวตัวเลขคนติดเชื้อ คนป่วยคนตายในต่างประเทศที่ทะลักเข้ามาเป็นรายวัน
เราจะรู้ว่า เราต้องคิดแบบถ่วงดุลครับ
มองสถานการณ์ในประเทศอย่างเดียวไม่พอ
ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ต่างประเทศด้วย
วันนี้ก็หยิบเรื่องนี้มาเพื่อจะตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เราจำเป็นต้องอยู่กับสถานการณ์ที่น่าอึดอัดน่ารำคาญ
จำเป็นครับ จำเป็นจริงๆครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
มันก็ต้องปรับตัวนะอาจารย์เนาะสถานการณ์ยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
อาจารย์บอกให้ชำเรืองมองแต่ว่าเวลามองเปิดตากว้างนะ
ในการมองสถานการณ์ของโลกนะครับพวกเราต้องช่วยกันนะครับ